ชื่อคุ้นๆคือมาประกวดครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะ
แสดงว่าเราต้องมีประสบการณ์ที่หนักหน่วง
ประมาณนึงนะคะ มาจากตอนปี สองพันสิบ
แล้วเมื่อกี้รอบชุดว่ายน้ำได้นำอะไรไปใช้บ้างไหมคะ?
ก็คือด้วยความที่มันเป็นชุดว่ายน้ำค่ะ
ความเป็นตัวเองแล้วก็บวกกับความ fierce อะไรอย่างนี้ค่ะ
อยากให้ทุกคนเห็นว่าเรามีความแบบสนุกสนานมากแค่ไหน
ว่าเราปรับตัวยังไงพัฒนายังไงขึ้นบ้าง ตองพัฒนาเยอะมาก เพราะว่าตอนปี สองพันสิบเจ็ด
ใบตองไปในรูปแบบของความแบบสนุกเราอยากลอง
เพราะว่าเราไม่รู้จักว่าเวทีนางงามมันคืออะไรใช่ไหมคะ
แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเรามาด้วยความตั้งใจ
ว่าเราอยากที่จะพิชิตมงกุฎของประเทศไทย
มันก็เลยมีการพัฒนาเตรียมตัวเยอะมาก
ตั้งแต่เรื่องแรกเลยที่ตองเตรียมนั่นก็คือเรื่องของสติ
เขาต้องการคนที่สามารถที่จะเปลี่ยนโลกนี้ได้

ในเรื่องของปัญญาในเรื่องของความรู้
รวมไปถึงก็มีการพัฒนาทางด้านการเดิน

แม่ สวยสิอะใบตองอยากจะเปลี่ยนอะไรคะโลก ใบนี้หนึ่งอย่าง ค่ะ หนึ่ง

คือใบตองอยากจะเปลี่ยนอยากจะสร้างความเข้าใจใหม่
ให้กับทุกคนบนโลกใบนี้ว่าสิ่งแวดล้อมมันเป็น

ถ้าหากว่าเราสามารถที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องของสิ่งแวดล้อมได้อะ
ปัญหาโครงสร้างอื่นๆ หรือว่าปัญหาที่มันเป็นเรื่อง

เพราะว่าเรารู้ว่าจุดอ่อนของเราเนี่ยนั่นก็คือการเดินบนส้นสูง
เพราะว่าใบตองเนี่ยถ้าหากว่าไปดูติดตามทางแบบ
ใส่รองเท้าผ้าใบถนัดมากกว่าใส่ส้นสูงค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องอัดจุดนี้เข้าไปให้เยอะ
เดินให้ fierce ที่สุดให้ทุกคนนะคะ เห็นว่าใบตอง

เป็นกำลังใจให้สาวใต้ตากลมขนสวยคนนี้กันนะคะ